รอบนี้ดูเหมือนว่าคนมีชื่อเสียงมียศมีตำแหน่ง
ดาลงดาราติดกันเยอะนะฮะ

อย่างที่เรานำเสนอข้อมูลไปก่อนหน้านี้
ล่าสุดคุณบอลเชิญยิ้มนักแสดงตลกเอง
เนื่องจากว่าไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงมาโดยตรงนะฮะ
ไปดูคลิปที่คุณบอลเขาโพสต์เอาไว้หน่อยครับ สวัสดีครับ ผมบอลเชิญยิ้มนะฮะ คือจะบอกว่า
ผมโชคดีนะว่าเอ่อ ปกติทุกอย่างเลยแค่ของผมเอ่อไม่ไอไม่มีไม่มีขี้มูกไม่มี อะไรอะ ไม่ปวดหัว ไม่เอ่ออะไรกัน คือ อยู่ที่ว่าภูมิต้านทานผมดีด้วยมั้ง

อาการที่ปุ้ยได้บอกคุณผู้ชมไปเมื่อกี้ว่าอาการมันเปลี่ยน
มันจะไม่ได้มีความเจ็บคอไม่ได้มีน้ำมูกไม่ได้มีไข้สูง
จมูกยังได้กลิ่นลิ้นยังรับรสได้
แต่เขาก็ติดโควิดสิบเก้าเห็นไหมคุณผู้ชมอาการมันเปลี่ยนไปครับ
คุณบอลเนี่ยคลิปนี้เขาโพสต์ไว้ในอินสตราแกรมส่วนตัว
เขาบอกว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วหลังตรวจว่าเขาติดโควิดสิบเก้า
เพราะไปสัมผัสกับบุคคลใกล้ชิดซึ่งบุคคลนั้นก็ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมาด้วย
แต่เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ไปตรวจหาเชื้อทันที
พอรู้ว่าคนนั้นติดปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้าตามมา

ส่วนใครที่ร่วมงานกับเขาในช่วงสิบวันที่ผ่านมา
เขาก็ประกาศว่าไปดูแลตัวเองไปตรวจเชื้อซะ
ตัวเขาเองก็ทิ้งท้ายด้วยว่าไม่โทษใครทั้งสิ้น

โชคดีที่ไม่ได้ไอไม่ได้เจ็บคอแค่ตัวรุม
ไม่ต้องให้น้ำเกลือไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ดีนะที่ผ่านมาออกกำลังกายเอาไว้เยอะ
และขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ
อีกหนึ่งคนที่ติดโควิดสิบเก้าคนในวงการบันเทิง
คุณโยยศวดีครับนะฮะนางแบบชื่อดังนะฮะ

ว่าเธอไปเล่นยิมที่เดียวกันกับที่มีคนติดเชื้อไปเล่น
ถึงแม้ไม่ได้สัมผัสคนนั้นโดยตรง

เหงื่อเอยอะไรเอ่ยมันก็อยู่ในอุปกรณ์การเล่นครับ
แล้วพอไปเล่นต่อมันก็สัมผัสมาโดยตรง

มีผู้ติดเชื้อเธอก็ทำตามกฎทุกอย่าง

จนกระทั่งผลออกมาว่าเธอติดโควิดสิบเก้าไป

ก็ไม่โทษใครเหมือนกันเพราะไทม์ไลน์ของเธอเอง
ก็เดินทางไปต่างจังหวัดหลายที่เหมือนกัน

อยากชี้แจงนะคะ

เราติดเชื้อมาจากสถานที่ออกกำลังกาย

เพียงแต่ว่าสถานที่ที่ไป

หรือมีประกาศว่ามีคนเป็นโควิดแค่นั้น

ในสถานที่ออกกำลังกายมาหลายวันนะคะ
คราวนี้ก็เดี๋ยวต้องดูไทม์ไลน์กันอีกที

เขาก็แสดงความรับผิดชอบ

ไม่อยากให้มีการไปซ้ำเติม

ว่าพอเราเป็นแล้วสิ่งที่ต้องทำคือรับผิดชอบตัวเองและรับผิดชอบสังคม ยังไม่หมดนะฮะคนในวงการบันเทิงล่าสุดนะคุณน้ำหวานเดอะเฟสเองก็ออกไปโพสต์ว่าเธอเองก็ไปตรวจมาปรากฏว่าติดโควิด สิบเก้า หลังจากที่ไปร่วมปาร์ตี้ที่ภูเก็ตมาแล้วเธอก็โพ
ไลน์เธออย่างละเอียดเพื่อให้บุคคลที่ใกล้ชิดแล้วไทม์ไลน์เกี่ยวข้องกับเธอสถานที่กิจกรรมที่เธอไปทำไปตรวจหาเชื้อซะเพราะว่าตอนนี้เธอก็ติดไปแล้วนะครับอีกหนึ่งท่านที่ประกาศว่าตัวเองติดโควิด สิบเก้า คือหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลหรือว่าท่านชายอดัมครับ

คาดว่าน่าจะติดจากคนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิง

โดยมีการสัมผัสตัวกันระหว่าง

แล้วก็ไทม์ไลน์ยังมีการเดินทางไป

ใครใกล้ชิดก็ไปตรวจหรือว่ากักตัวซะ

ก็ออกมาไลฟ์ผ่านอินสตราแกรม
คือเขามีการถ่ายคลิปต่างนานาขั้นตอน

ล่าสุดเนี่ยอันนี้ผมคลิปนี้ผมก็ดูมาก่อน

เพราะบอกว่าตัวนี้ไวรัสพยายามเข้าไปที่ปอดเขาแหละ

คุณหมอเอ็กซาเรย์ปอดพบว่ามันมีเหมือน

หมอก็ให้ยาสองตัวที่เจาะเข้าไปในเส้นเลือด

ต้องกินยาเม็ดกันคลื่นไส้ด้วย
คุณหมอแจ้งว่าตัวเขาน่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลอีก

ให้ยาสักห้าวันแล้วก็จะประเมินอาการอีกที

แล้วทิ้งท้ายว่าขอให้ทุกคนปลอดภัย
ดูแลตัวเองอย่าปล่อยให้กาดตก

นะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ
ปอดที่ก๊อฟบอกเนี่ยมีรายงานด้วยนะครับว่า
การเอ็กซเรย์ปอดแบบธรรมดานั้น

อันนี้ไปเสริมหน้าอกมา

คุณหมอบอกเลยว่าคือความชัดเจน

คุณผู้ชมครับเชื้อโควิดสิบเก้าระลอก
ใหม่ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้

เขาเป็นครอบครัวสุภาพบุรุษโควิด๑๙

ตอนนี้ฮะล่าสุดนะครับคือคุณแมททิว
เสี่ยงแล้วล่ะเสี่ยงจะติดโควิดอีกรอบ

หลังจากไปสัมผัสผู้ติดเชื้อ
ค่ายมวยเมื่อวันที่หกเมษายน

ตอนนี้คุณแมททิวกักตัวสิบสี่วัน

แล้วเดี๋ยวจะไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล

ภรรยาสาวคุณลิเดียสรรรัฐนะครับ

รอบนี้เราต้องรอด
ก็มีเพื่อนดาราแล้วก็แฟนคลับนะครับ
เข้าไปให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากนะครับ

ไม่ติดนะฮะปลอดภัยนะครับ

คือถ้าเกิดว่าไม่ได้แช่งนะ

มันแปลว่าอะไรรู้ไหมเขาเคยเป็นแล้ว
ปกติคนที่เคยเป็นแล้วจะต้องมีภูมิคุ้มกัน

ถ้าเป็นอีกรอบนี้นั่นแปลว่าอะไร
ภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นมาจากของเดิม

จะฉีดเข้าไปทั้งสองทั้งสองวัคซีนเนี่ย

ใช่นะคะทีนี้